โดยหัวข้อการจัดเสวนานั่นก็คือการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

นายรุ่งโรจน์ รังสิโยภาส กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน
เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ
โดยมีการปราฐกถาพิเศษ ศาสตร์พระราชา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
ในหัวข้อหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

พร้อมด้วยนายยุทธนาเจียมตรการ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่
และนางสาวอัชรายมศิลป์อาจารย์ภาควิชาการเงิน
คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
และที่ปรึกษาสถานศึกษาพอเพียง
มูลนิธิยุวสถิรคุณสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะ นายรุ่งโรจน์กล่าวว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจมายาวนาน หนึ่งร้อยสาม ปี ซึ่งมีการเน้นเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในการดำเนินธุรกิจทั้งหมด สาม ส่วนค่ะ นั่นก็คือความพอประมาณ
และขยายตัวลงทุนดำเนินธุรกิจอย่างพอประมาณ
รวมไปถึงมีระบบบริหารความเสี่ยงอย่างรัดกุม โปร่งใส

ธุรกิจก็จะเติบโตอยู่รอดในช่วงที่เศรษฐกิจเจริญเติบโตได้อย่างสมดุล
และยั่งยืนต่อไปได้ในระยะยาวค่ะ
หลักเองเนี่ยผมคิดว่าก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับในเรื่องของความพอประมาณ
ในเรื่องของการขยายตัวในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการดำเนินธุรกิจอย่างพอประมาณ
อันที่สองเนี่ยคือความมีเหตุมีผลนะฮะใช้ข้อมูลในการตัดสินใจใช้ความจริง
ใช้ หลักในเรื่องของข้อเท็จจริง
มาใช้ในการวิเคราะห์ใช้ในการตัดสินใจ
ใช้ในการทำงานอย่างมีเหตุมีผล
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยคือการทำงานอย่างมีภูมิคุ้มกัน
ก็มีเป้าหมายมุ่งให้เกิดความสมดุลและพร้อมต่อรอง
กับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวาง
ทั้งทางวัตถุสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดีนะคะ